ถามแอมไหมว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ยไม่ได้ไปวางยาเขาไม่ได้ไปฆ่าเขาเนี่ย

ที่ว่ามีญาติเขาถามมามีพี่เขาถามมาว่าเจอไหมอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
ตอนนั้นเห็นเขาตอบในกับสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมคะครั้งแรก
เรียนว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคำเปิดปากแรกเนี่ย
ที่เขาได้กล่าวนะคะเป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือและเชื่อถือได้เพราะว่าไม่มีการเสกสรรปั้นแต่ง
แล้วเขากล่าวกับทนายว่ายังไงเขากล่าวกับทนายว่ายังไงฮะได้ถามไหมฮะ
ก็ตอบไปอย่างที่ที่ได้ออกกับสื่อไปนะคะรบกวนกรุณาย้อนกลับไปดูอีกทีก็ได้
เพราะว่าตอนนี้ทนายจำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ว่าได้มีการตอบไว้กับสื่อลุมลุมล้อมแหละ
นี่ก็ตอบตอบรวดเร็วเลยตอบเยอะเลยบอกอ๋อนี่ก็คือเป็นอะไรที่มันออกมาจากใจจริง
แล้วก็ไม่ได้ปั้นแต่งอันนั้นแล้วก็แรกที่เขาได้พูดออกมา
แล้วก็จะเอาคำพูดให้สัมภาษณ์สื่อตรงนั้นไปไปสู้ในชั้นศาลอย่างนี้เหรอ?
ไม่ไม่ใช่ค่ะมีส่วนด้วยค่ะ
ไม่ได้ถามกับลูกความเลยเหรอฮะว่าเออตกลงใช่ไม่ใช่อะไรยังไงอะไรคือ
ถามแล้วค่ะจะคอนเฟิร์มว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ทำด้วย
แล้วก็มีความลับอยู่ที่เป็นข้อต่อสู้ในคดีด้วย
ถ้าถ้าภายหลังที่เปิดออกมาแล้ววันนั้นอาจจะตกใจว่า
ความลับอะไรฮะ ความลับอะไรอะไรยังไง
ได้คุยกันหลังไมค์แล้วกันเนอะ มีภาพด้วย
เหรอมีมีความลับแล้วก็มีภาพในคดีคุณก้อยอย่างเงี้เหรอ

ถ้าถ้าพี่อยากดูหนูให้ดูได้เป็นการส่วนตัวค่ะ อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปขอขอดูส่วน
ตัวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ทีมงานพี่ดูได้ไหม ได้
หรือว่าให้พี่ดูคนเดียว ไม่ได้ค่ะให้ดูคนเดียวค่ะเพราะว่าบางทีเวลาพูดไปเอ๊ะมีอะไรทำไมไม่บอกเนี่ยทำไมต้องบอกอะคะมันเป็นข้อต่อสู้ แต่ว่าถ้าสื่อมวลชนรู้ทั้งหมดมันก็เป็นในที่ไปหมดทีนี้ ท่าน ทนาย

ในคดีของก้อยเนี่ยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
แล้วแอมจะจะรอดคดีเนี่ย เอาเป็นว่าไม่หนักใจของคดีก้อยค่ะ
ไม่ หนักใจแต่ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์บอกไม่ได้เอาเป็นว่าไม่หนักใจ ใช่ค่ะ
ระมัดระวังนิดนึงเขาห้ามการันตีผลค่ะ
มีหน้าที่เพียงแค่นำเสนอข้อเท็จจริงและให้ศาลพิจารณา
เท่านั้นเองแต่ว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ย

เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องสืบให้สมดังฟ้องค่ะ
ถึงจะลงได้นะคะหน้าที่หลักเป็นหน้าที่ของโจทย์

ในคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องกับแอม
จนมีฉายาแอมสายนายณปัจจุบันเนี่ยทนายธนิชารู้สึกยังไง
คือรู้สึกสงสารครอบครัวญาติพี่น้องลูกเขาสามีเขา
อะไรต่างที่มันเกิดขึ้นในในกรณีที่เขากล่าวหามายังแอมสายนายบ้างไหมฮะ
รู้สึกค่ะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันจริงแต่ถือว่ามันเป็นคนที่มันใช้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำผิดยังไงควรจะได้รับผิดเช่นนั้นนะคะ
ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับว่าพนักงานอัยการโจทก์เนี่ย
จะมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะให้ศาลเชื่อได้ว่าน้องเป็นผู้กระทำความผิด
โดยปราศจากข้อสงสัยหรือไม่นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะมัน โทษค่ะยังไงก็ตามมันก็ยังมี ชั้นของศาลเนี่ยก็จะเป็นชั้นต้นคือวันนั้น
ชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นดีกานะคะไม่ต้อง
คุณธันนิชาจะรู้สึกยังไงจะจะขอโทษสังคมไหมหรือว่าจะรู้สึกอะไร ไม่ค่ะ
ก็มีความก็จะต้องอบรมเขาว่านั่นคือผลของการกระทำที่เราได้ทำไป
ก็ต้องยอมรับในผลของการกระทำแต่หลักเลยนะคะ
ทนายความเนี่ยจะเป็นผู้นำเสนอก็จริง
แต่ว่าหลักก็คือจะต้องให้เขาได้รับโทษเพียงเท่าที่เขาได้กระทำ
เราจะไม่ ยกโทษ ให้โทษเขาทั้งหมด
กำลังช่วยให้เขารอดพ้นความผิดหรือว่าจะช่วยให้เขามีโทษที่ลดลง
หรือกำลังจะต่อสู้ให้ กับคนที่เขาไม่ได้ ทำผิดจริงๆ ช่วย ช่วย
เอ่อตัดข้อหนึ่งก่อนเลยนะคะว่าช่วยขาวเป็นดำดำเป็นขาวอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่แต่จะเป็นหน้าที่ที่จะนำเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
ซึ่งเป็นการนำเสนอในข้อที่เห็นว่าจำเลยมีความบริสุทธิ์
จำเลยไม่ควรจะได้รับโทษขนาดนั้นจำเลยมีเจตนาเพียงใด
และจำเลยมีเจตนาพิเศษหรือไม่ นะคะความสมเหตุสมผลของ
เบิกความเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นมันเป็น
อกมั่นใจในแอมมากเลยนะฮะมันรู้สึกมันค้านสายตากับสิ่งที่ประชาชนเขามองไหมฮะ
น่าสังเกตออกว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่ามันก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยอีกมุมหนึ่งว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามเวลากระทำความผิดขึ้นมานะคะตัวตนของตัวน้องเองจะรู้ดีว่าทำหรือไม่ทำ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าต่อให้แอมถูกพิพากษาว่าทำความผิด
ในส่วนของทนาย ธนิชาก็จะก็จะไม่ขอโทษอะไรสังคมผิดก็ผิดค่ะ

หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไร
มันเป็นหน้าที่ที่นำแสดงให้เห็นว่า

ถ้าผิดก็ต้องรับผิดแล้วก็ไม่สนับสนุนด้วย
ถ้าผิดภาษาบ้านก็บอกถ้าเองผิดเองก็ต้องรับ
แต่ก็เรื่องรับสารภาพโดยจำนวนต่อหลักฐานอะไรอย่างนี้มันอีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่าอันนั้นขอเป็นว่าในวันที่ศาลจะอ่านฟ้องให้จำเลยฟัง
ถ้าวันนั้นเนี่ยสารจะอ่านฟ้องให้จำเลยฟังและจะถามจำเลยว่าจะให้การรับหรือปฏิเสธ
ตรงนั้นเป็นหน้าที่ของเขานะคะไม่ได้เกี่ยวกับทนาย
เขาก็จะตอบไปเองว่าเขาจะรับหรือปฏิเสธ
แล้วก็ในเมื่อมันเป็นอัตราโทษที่สูง
แม้ว่าจำเลยจะให้การรับสารภาพโจทย์พนักงานในการโจทย์
ก็ต้องสืบประกอบคำรับสารภาพ
ถ้าสืบได้ไม่สม ศาลก็ไม่อาจลงให้ได้เช่นกัน
จะมีไหมแบบว่าให้รับสารภาพไปเร็วเถอะ
ระหว่างท้องอยู่แล้วเดี๋ยวจะได้ลดโทษจากประหารชีวิต
เหลือจำคุกตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้

จะมีวันนัดตรวจพยานหลักฐานวันนั้นเราจะได้ดูแล้วก็ขอขับถ่ายออกมาว่าเขามีอะไรบ้าง วิธีการนี้มัน
วิธีการนี้มันอยู่ในความคิดของทนายไหม
แน่นอนค่ะทุกท่านเป็นแบบนี้หมด
คดีอาญานะคะไม่ใช่คดีแพ่ง
คดีแพ่งต้องถูกแก้แต่คดีอาญาน่ะไอ้ที่ว่า
ที่ว่าความคิดที่ว่าจะจะใช้หลักการนี้คือจะให้เขารับสารภาพเพื่อให้ลดโทษอย่างนี้มีไหม

ยืนยันว่าสู้คดี พยานหลักฐานเป็นคืออย่างนี้นะของก้อยอะไม่ต้องมีปัญหาเลยคือตัดทิ้งก่อนไหมคะเราจะได้เข้าใจส่วน
ส่วนอันอื่นเนี่ย พัฒน์เองยังไม่ได้สอบข้อเท็จจริง
เอาไว้พี่อุ๋ยค่อยคุยกับได้ครับได้ไหม เอาละ เราได้คุยกัน ได้เอาละ
สุดท้ายฮะมีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนที่ติดตามข่าวสารเรื่องของแอมอยู่แล้ว
อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจในตัวโดยเฉพาะในตัวของทนายพัฒน์บ้างอยากฝากบอกอะไรหน่อยไหมฮะ ได้
ขอบคุณค่ะคือส่วนตัวพัฒน์นะอันดับแรกต้องขอประทานโทษญาติพี่น้องทุกท่านก่อนนะคะ
แต่ในงานคดีก็ต้องดุเป็นเรื่องธรรมดา อ่า แล้วก็
คิดว่าพนักงานอายการโจทย์คงสั่งฟ้องอยู่แล้วเอ่อ
บางครั้ง พัฒน์เองก็เป็นทนายขอแรง บางครั้งพัฒน์ก็เป็นเวรชี้เวรจับอยู่ที่ศาลเยาวชน
บางบางท่านอาจจะเคยเจอจะรู้ว่าเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ไนท์นะ
อย่าติดภาพดุไปค่ะบางครั้งคุณเดือดร้อนคุณอาจจะอยากพบ จังแบบนี้ก็ได้
วันนี้วันนี้ผม วันนี้ให้ภาพมาโฟนอินกันเนี่ย ผมขึ้นภาพให้ตรงปกนะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป